คุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องหลังจากที่คุณหมอเขามีการออกมา
ลงก่อนหน้านี้บอกว่าหมอทำงานหนักที่โรงพยาบาลเพื่อคุณ
ขอให้คุณอยู่บ้านเพื่อพวกเรา
ล่าสุดมีคนกลุ่มหนึ่งเขามีแคมเปญเหมือนกัน
หากคุณไม่หยุดอยู่บ้านเพื่อหมอเราพร้อมทำงานหนักเพื่อคุณ
ไปดูว่ากลุ่มล่าสุดที่ออกมาจัดแคมเปญนี้คือใคร

เขาเรียกว่าสับปะบุรุษและสับปะเรอรุ่นใหม่
อีกทีนะหากคุณไม่หยุดอยู่บ้านเพื่อหมอ

คุณหายกลับบ้านดีกว่าอย่างนี้นะหายปงหายป่วยอย่าเอาดอกไม้จันทร์เลย

ดอกไม้จันทร์ได้แล้วไม่ได้กลับบ้านนะ
อันนี้เป็นความคิดสร้างสรรค์ของน้องทีมงานเจ้าหน้าที่
จัดการกับศพเขาเรียกว่าสับปะบุรุษสับปะเหลอรุ่นใหม่
ของวัดโพธิญาณจังหวัดพิสุนุโลก
ด้วยการออกมาถือป้ายช่วยคุณหมอลนลงให้คนอยู่บ้าน
ถ้าไม่ยอมอยู่บ้านสับปะเลอพร้อมทำงานหนักเพื่อคุณ
ก็คือจัดศพคุณเอาง่าย
เป็นการใช้ภาพความน่ากลัวมาช่วยบรณรงค์อีกทางหนึ่ง
ให้กับประชาชนเห็นความสำคัญของการอยู่บ้าน

ทั้งนี้สรรพบรุษรุ่นใหม่วัดโพธิญาณยังได้ให้ความรู้เพิ่มเติมว่า
คำว่าสับปะบุรุษสับปะเลอนั้นเนี่ยสันนิษฐานว่ามีที่มามาจากภาษาเขมร
ก็คือว่าสเปอร์ซึ่งเขมรรับมาจากศัพท์ภาษาบารีอีกทีหนึ่ง
คำว่าสับปะบุรุษนั่นแปลว่าผู้ที่ปรงตกจากการเห็นซากศพ
จนกิเลสเบาบางลงมากกว่าคนทั่วไป
แล้วสุดท้ายติดแฮสแท็กว่าหายใจไม่ออก
บอกเจ้าหน้าที่สับปะบุรุษนะครับ
อย่าเลยไม่อยากให้ทำงานหนัก
เกรงใจ อยู่บ้านอยู่บ้าน พร้อมทำ
พร้อมทำงานดีแต่ก็ไม่อยากให้ทำงานหนัก
เราอยู่บ้านดีกว่าเนอะ อยู่บ้านดีกว่านะครับ อยู่บ้านดีกว่า